เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ขยับขากันไกลได้วอร์มกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ในโลกโซเชียลเรื่องราวน่ารักขำกันไป
เดี๋ยวจะพาไปจัดเต็มกันเลยกับในช่วงของตลอดข่าวขำ
ถึงเวลาพาคุณผู้ชมไปอมยิ้มกันให้เหงือกแห้ง
กับคลิปขำในโลกโซเชียล
วันนี้เรารวบรวมความหามาสร้างสีสันให้กับคุณผู้ชมกันแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วจะรออะไร
ไปหัวเราะกันให้ท้องแข็งกันเลย
ฮ่า
คลิปแรกไปดูความน่ารักของน้องหนูน้อยคนนี้กันดีกว่าครับ
เรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยที่ใคร
ได้เห็นแล้วก็จะต้องตกหลุมรักกันแทบทุกคน
แต่เอ้าเฮ้ยทำไมต้องเอาสติ๊กเกอร์มาปิดหน้าน้องไว้อย่างนั้นด้วยล่ะ
แล้วอย่างนี้น้องจะเห็นความน่ารักของน้องคนนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ
เอาออกสิครับเออเอาออกแบบนั้นล่ะ
ทีมงานยังไม่เอาสติ๊กเกอร์ออกอีกเหรอ
อทำไมยังมีสติกเกอร์ติดเต็มหน้าน้องเขาอย่างนั้นล่ะครับแต่โอ้ยสติกเกอร์นี่มันดูคุ้นๆดีนะเม็ดเล็กๆสีขาวๆดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเคี้ยวอร่อยด้วยเฮ้ยนี่มันข้าวนี่ครับ
ใบหน้าน้องได้อย่างไรหรือนี่จะเป็นการมาร์กหน้าสูตรใหม่แต่ก็ไม่น่าใช่นะ หนูไปทำอะไรมาคะนี่
ดูแล้วน้องเนี่ยน่าจะหิวละมั้งเนี่ย หีข้าแลละหีข้าแล
ข้าแลละหีข้าแลหีข้าแลละหีข้าแลหีข้าแลละหีข้าแล คลิปต่อมาเรามายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันแบบเบาๆกันดีกว่าครับแต่
ดูแล้วชักจะไม่เบาอย่างที่บอกไว้แล้วล่ะครับเฮ้ย
เริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเด้งหน้าเด้งหลังโยกซ้ายโยกขวามีหมุนควงซะด้วย
เอวพริ้วเกินไปแล้วนะครับคุณพี่
ไอเสียงเพลงกับคนนำเต้นเนี่ยมันก็บิวซะเหลือเกิน
เห็นแล้วก็อยากจะโยกตามด้วยจริงล่ะครับ
คุณพี่นี่น่าจะสุดจัดประหลัดบอกมากๆในย่านนี้แล้วล่ะครับ
อยากทราบจริงนะว่าคุณพี่เนี่ยไปเก็บกฎมาจากที่ไหนหรือเปล่า
ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าถ้าคุณพี่จัดหนักจัดเต็มแล้วเนี่ย
มันจะสุดติ่งกระดิ่งแมวและเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวขูดขนาดไหน
เสร็จจากงานนี้แล้วก็อย่าลืมไปหาหมอกระดูกด้วยนะครับ

ห่วง ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพก
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกโยกโยกโยก โยกโยกโยก พามพามพามพามพามพามพามพามพามบุจบุจบุจบุจบุจบุจโยกโยกโยกโยก

สำหรับใครที่กำลังวางแผนจัดงานแต่งงานแล้วก็
อย่าลืมดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ

บ่าวสาวในงานแต่งงานที่ฝ่ายเจ้าสาว
กำลังสวมแหวนให้กับฝ่ายเจ้าบ่าว
ดูแล้วมันก็น่ารักซะจริงๆล่ะครับ
สมกับเป็นคู่กิ่งทองใบหยกโดนงูฉกยังไม่ตาย

พ่อแม่ของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ดูจะแฮปปี้ดี
ทุกอย่างดูดีไปหมดแต่เฮ้ยนั่นน้องเจ้าบ่าวจะทำอะไรล่ะครับอยู่ดีๆ

เขาให้เจ้าสาวไหว้ไม่รู้เหรอฮะอะไรนะอ๋อ จะบอกว่าปกติไหว้ที่บ้านเป็นประจำเลยลืมตัวอย่างนั้นเหรออ้าวโอเคครับพอจะเข้าใจได้
ให้อภัยกันได้เป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องให้เกียรติผู้หญิง
แหลมแหลมจริงๆ เนี่ยเราทำไมต้องบ่น
ทำไมต้องบ่น เมียเราทำไมต้องบ่นทำไมชอบบ่นทำไม
ต้องบ่น สามีดีเด่นนะคะ เยี่ยมทำดีแล้ว

ยินดีกับเจ้าสาวคนนี้ด้วยที่คุณได้อภิชาตสามีนะครับ

ปกติทำบ่อยก็เลยลืมตัว
ชินแล้วต้องทำเช่นนี้ปฏิบัติต่อคุณภรรยา

ถูกต้องแล้วทำดีทำต่อไปนะ